ถ้าหนักก็คือสุโขทัยนั่นแหละ
ครับเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันหน่อยที่สุโขทัยนะฮะ

ชาวบ้านนี่เก็บของกันแบบแทบไม่ทันนะครับ
นี่คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป
นี่จุดนี้ฮะเห็นไหมครับ
อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยนะครับ
เป็นจุดหลักที่ได้รับความเสียหายหนักนะครับก็คือบริเวณสะพาน
สิริปัญญารัฐบ้านวังใหญ่ตำบลวังใหญ่ จุดนี้แม่น้ำเนี่ย ทะลัก
คันกันน้ำที่ทำเอาไว้ไหลเข้าซัดบ้านเรือนของประชาชน พัง
เสียหายไปหลายหลังนะครับแนวคันกั้นน้ำเป็นของโครงการกรมทาง
หลวงชนบทนะฮะ ก็มีบริษัทมารับประมูลอีกทีนึงนะครับตรงนี้
นะฮะที่มาวางเป็นคันยาวแล้วก็มีดินถมเอาไว้ด้านบนเพิ่ง
เสร็จได้สองเดือนเสร็จนะครับ ตอนนี้พังซะแล้วนะฮะเพราะว่าน้ำ
เนี่ยมาเยอะนะฮะ ทางสองพี่น้องชาวบ้านแถวนั้นนะครับคุณจำนง
กับคุณจำเนียนบอกไม่เคยมีน้ำท่วมที่นี่มานานห้าปีกว่าแล้ว
นี่คุณป้าเห็นไหมแซ็กไปยืนนี่เข่านะฮะถึงน่องแล้วนะ ค่ะ นี่ตอนน้ำทะลัก
มาเนี่ยเอาอะไรมาแทบไม่ทันนะครับเพราะว่าน้ำมาไวมากหนัก
กว่าที่เคยเจอสาเหตุเพราะว่าคันกั้นน้ำเนี่ยที่เป็นดินใหม่
ทำเสร็จไม่นานเนี่ยมันพังเนื่องจากมวลน้ำมามากนะครับ
ท่วมไร่ข้าวโพดด้วยข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่งซึ่งก็คือฝั่งบ้าน
ของคุณป้าที่คุยกับแซคอยู่ เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเอา
ขึ้นมาไม่ทันนี่พังหมด มะปรางนี่จะเก็บขายอยู่แล้วนะ เออพัง
เสียหาย เน่าเสียหายหมดโดนน้ำซัดไป ต้นทุเรียนกำลังออก
ดอกอีกสองไร่ คุณป้าบอกไม่รู้นี่จะตายหรือเปล่า เดี๋ยวต้อง โอ้ย
รอน้ำลดก่อน สุโขทัยในน้ำท่วมทุกปีนะฮะคุณป้าจำนงบอก
วิงวอนถึงรัฐบาลถึงนายกมนตรีให้ช่วยแก้ไขปัญหาน้ำ

ไม่เคยเห็นอย่างเงี้ย เออ โอ้โหแป๊บเดียวจริง ไหลเป็นโอ้ย อันนี้คือมันปุ๊บมาเลยไฟ เป็นลมแล้วนะ ไม่เป็นไรแต่ก็โอ้มันหมดแรงอะ นั่งดู
ต้องทำใจเนอะประเดิมประเดิมมาช่วยกันอุดอุดกันเยอะ
ทีนี้เห็นท่าไม่ไหวแล้วเนอะก็ทิ้งปล่อยก็เลยไปขน
ทั้งบ้านไม่ได้ขนกันเลยเอาไม่ทันอะ
มาไวเองนะมาไวเอาก็ไม่ทันแล้ว

แต่ก่อนนี่มันท่วมมาทีนึงเนาะแต่มันไม่ถึงเนี่ย
มันได้ก็เข้าท่อแค่นั้นเอง
ทีนี้ที่โอ้โหระบาดอย่างนี้โอ้โหตาย
เนี่ยชาวบ้านเดือดร้อนกันหมดเลยนะคะ

ประสบอุทธกภัยขนข้าวของเอาเท่าที่ได้ก็ทำได้ค่ะ

เพราะว่าต้องรอกว่าสถานการณ์น้ำจะคลี่คลายค่ะ
ส่วนที่ตำบลธานีอำเภอเมืองสุโขทัยค่ะ

ไปดูหน่อยระดับน้ำนะในแม่น้ำยมวันนี้นะลดลง

เพราะเมื่อวานเนี่ยโอ้โหระดับน้ำมันปริ่มคันกั้นน้ำเลย
อีกสิบห้าเซนเท่านั้นเองก็จะทะลักทั่วเมืองแล้วนะคะ
ทางเทศบาลก็นำเครื่องสูบน้ำเร่งสูบน้ำออก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วก็เอากระสอบทรายมาอุดตรงบริเวณรูของสะพาน
ป้องกันน้ำเอ่อท่วมพื้นผิวจราจรนะคะ
ทางด้านของชาวบ้านตะมนธานีนายประรุษจันทร์สมคอยค่ะ
บอกว่าสาเหตุที่ทำให้ระดับน้ำมันลดลง
เพราะว่าคันกั้นน้ำที่บ้านวังใหญ่ที่อยู่ด้านบน
กับคันกั้นน้ำบ้านยางซ้ายซึ่งอยู่ท้ายน้ำเนี่ยแตก
ก็ทำให้ตำบลธานีซึ่งอยู่ตรงกลางในสถานการณ์เบาลง
แล้วก็ยังบอกต่อด้วยว่าขอพูดเลยนะ
ในฐานะคนสุโขทัยที่เจอน้ำท่วมทุกปีฝากเถอะ
อันนี้ฝากถึงรัฐบาลและคนที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขให้หน่อย
อย่างเช่นจะมาสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำอะไร
เพราะว่าหน้าแรงก็ไม่มีน้ำทำการเกษตร
พอหน้าฝนก็เจอน้ำท่วมแบบนี้ค่ะ

ถ้าเวลาหน้าน้ำมาเนี่ยน้ำก็ท่วมทุกปี

แก้ปัญหาในเรื่องของของการจัดการน้ำเนี่ย
เวลาหน้าน้ำน้ำท่วมเวลาหน้าแรงก็ไม่มีน้ำใช้นะครับ
ก็อยากให้บริหารจัดการน้ำให้มันเป็นถาวร
เราก็อยากจะถ้ามันมีเขื่อนกักเก็บน้ำนะ
ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับชาวจังหวัดสุโขทัย
ชาวจังหวัดแพร่ชาวจังหวัดพิศนุโลก
จังหวัดพิจิตรแล้วก็นครสวรรค์มันมันมันจะตามตามกันไป

คุณผู้ชมในขณะที่เนี่ยเรากำลังนั่งอ่านข่าวอยู่แบบนี้
คุณผู้ชมอยู่ที่บ้านแต่ว่าชาวบ้านที่สุโขทัย
เขาต้องลุ้นนะลุ้นกันทั้งคืนนะคะ
ว่ามวลน้ำมันจะไหลมาสมทบอีกหรือเปล่านะคะ

เขาบอกว่าช่วงคืนนี้นะฮะจะต้องรอฟังข่าวกัน
ทุ่มอะนะไม่รู้ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ
นายกมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินจะลงพื้นที่สุโขทัย

เพราะว่าอีสานหลายจังหวัดก็โดน
ภาคเหนือตอนล่างนี่ก็โดนเยอะนะครับ
นี่ล่าสุดวันนี้นายกรัฐมนตรีนะครับ
ช่วงเย็นที่ผ่านมาเป็นประธานประชุมติดตาม
การบริหารจัดการน้ำแก้ปัญหาน้ำท่วมนะครับ
มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่า
เข้าร่วมประชุมด้วยรองอธิบดีกรมชลประธานด้วย
คุณทวีศักดิ์ธนเดโชพลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย
นายมนตรีบอกกับที่ประชุมนะครับว่าต้องการรับทราบว่ารัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ต้องการให้นายกช่วยอะไรบ้าง อยากรู้ว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่บ้าง
และต้องให้ชัวร์ว่าภาคอุตสาหกรรม จะไม่ได้รับผลกระทบหรือมีปัญหา
ชาวบ้านต้องไม่เดือดร้อน พร้อมกับบอกด้วยว่าต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนและผู้ประกอบการด้วยว่า
แม้หมดฤดูฝนแล้วประเทศไทยจะมีน้ำใช้ตลอดช่วงฤดูแรงที่จะมาถึงนี้
โดยมอบหมายให้กรมชลประทานเนี่ยไปทำแผนการผันน้ำเข้าพื้นที่อ่างเก็บน้ำมานำเสนอในวันจันทร์หน้า
พร้อมกับเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มารับฟังแล้วก็ให้ความเห็น
อุตสาหกรรมของเราจะไม่มีปัญหา เพราะนี่ถือว่าเป็นนโยบายหลักของของรัฐบาลนี้ว่าเรากำลังกระตุ้นการลงทุนจากต่างประเทศ ถ้าเกิดกำลังเข้าแรกเข้าเข็มแล้วอยู่ดีมีข่าวออกไปว่าประเทศไทยขาดแคลนน้ำอันนี้ไม่ต้องพูดถึงว่าผลกระทบเชิงลบนี่จะมโหฬาร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
และสหกรนะครับร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่านะฮะ
ยอมรับว่าที่ผ่านมาต่างคนก็ต่างทำนะครับ
ไม่มีเจ้าภาพในการจัดการเรื่องบริหารจัดการน้ำต่าง
หลังจากนี้คงต้องมีตัวกลางมาคอยสั่งการ
นายกก็จะดูแลแล้วก็สั่งการเรื่องนี้ด้วย
โดยให้กรมชนเป็นแม่งานดูแล
ไม่ฉะนั้นจะแก้ไขปัญหาไม่ได้
ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมที่สุโขทัยจากแม่น้ำยม
ที่ลงมาสู่อำเภอสวรรคโลก ร้อยเอกธรรมนัฐยืนยัน
ยังรับมือได้เอาอยู่โดยเฉพาะเขตอำเภอเมือง
แต่มวลน้ำที่น่าเป็นห่วงเนี่ยมักจะมาช่วงเวลาแปดนาฬิกา
จนถึงตอนนี้ไม่ได้มามากอย่างที่คาดการณ์ไว้
สิ่งที่น่าห่วงที่ต้องเตรียมพร้อมรับมือแก้ไข
สถานการณ์แต่มวลน้ำที่ลงมาจากทางภาคเหนือลงมาทางภาค
เหนือตอนล่างยังไม่มีอะไรน่าตกใจวันศุกร์นี้คุณ

เพื่อไปเตรียมการรับมือกับมวลน้ำก้อนใหญ่

บอกไม่สนใจถามเรื่องการซื้อขายตำแหน่ง

ที่มายังอำเภอสวรรคโลก
ไม่ไม่ถามเรื่องการซื้อตำแหน่งในกรมชลเหรอ

เดี๋ยวพรุ่งนี้วันนี้ผมจะเขียนหนังสือ
เกษียณหนังสือแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้นะ

แต่ถ้าตรวจสอบว่าผิดเอาดำเนินคดีทันที
ก็เลยตอบให้เองเลยวันนี้นะ